สสุดยอดน้ำมันเครื่องจากบริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสัญจรทั่วอาทิตย์ก็ติดทั่วไทยนะครับติดตามในตลอดข่าวสุดสัปดาห์มาเจอกับพวกเราแบบนี้นี่วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปไหนคุณวิ่งไปเที่ยววิ่งไปเที่ยวกันเหรอวันนี้โอ้โหมันเป็นวันที่เราอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นเพราะมันเป็นวันหยุดสุดทรั
ดาห์ ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนหรือมีโปรแกรมว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ส่งไลน์มาพูดคุยกับเราในวันนี้สดๆในรายการกันได้เลยนะคะว่าคุณผู้ชมอยากไปตลอนเที่ยว
ที่ไหนกันดี เอออยากจะดูเขานะอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวๆก็ให้ขึ้นเหนือ

แต่ถ้าอยากไปตากแดดไปดูทะเลก็ลงใต้กันไป
จริงแล้วเนี่ยทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
มันมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะมากเลยในเมืองไทย

อยากให้ไปกันเพราะว่าเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้
ถูกต้องนะครับในช่วงแรกแบบนี้ไหนพูดถึงเรื่องเที่ยวแล้ว

คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะเรามีการจัดกิจกรรม
ไทยรัฐทีวีสันจรตลอดทั่วไทยขึ้น
ซึ่งดิฉันเนี่ยก็ไปกับเขาด้วยเหมือนกันไปกันที่จังหวัดชนบุรีก็คุณชนะคุณไม่อยู่ไงคุณก็

ชลบุรีมาไปพบกับพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ขายในตลาดไปมาสองตลาดด้วยกันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราดูไปแล้วตลาดใหม่ชลบุรีใช่ไหมเป็นตลาดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในชลบุรีแต่ว่าในสัปดาห์นี้ดิฉันก็ยังคงเกาะติดอยู่ที่อีกหนึ่งตลาดก็คือตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในจังหวัดชลบุรีตลาดแห่งนี้นะคุณโอ้ยของกินเขาเด็ดๆทั้งนั้นเลย
หารอร้อยอร่อยแม่ค้าพ่อค้าก็น่ารักน่ารักไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ เห็นบรรยากาศคึกคักสนุกสนานแบบนี้
แน่นอนว่าคารวาลความสนุกมาบุกกันแล้ว
กับคารวรรณไทยรัฐสัญจรตลอดทั่วไทย
ที่จะเดินทางไปมอบรอยยิ้มและของรางวัลมากมาย
ให้กับแฟนไทยรัฐทีวี
งานนี้น้องใบตองคนสวยรับหน้าที่ในวันนี้ด้วยนะจ๊ะ
วันนี้เราเดินทางไปกันที่
ตลาดนี้มีอายุยาวนานกว่าหนึ่งร้อยปี
เป็นแหล่งค้าขายที่อบอวนไปด้วยกลิ่นอาย
วิถีชีวิตเรียบง่ายและดั้งเดิมของชาวชนบุรี
วันนี้นะคะมีอะไรเด็ดที่ตลาดแห่งนี้เดี๋ยวพาไปบุกเลย
ของกินร้านไหนเด็ดของกินร้านไหนโดนดัง
ดัง เดี๋ยวพาไปตามหาความอร่อยไปกันเลยค่ะ ยำวุ้นเส้นยำมาม่ากันไหมคะ ได้ยินเสียงค่ะ เสียงเอะอะโวยวายมาจากไหนไม่รู้ โอ้โห สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ ทำไมเสียง ตรงไหนมาได้เลยนะคะยำรสจัด ค่ะ ชื่อเล็กค่ะ

เป็นอย่างเงี้ย เอกลักษณ์ค่ะ แต่บางคนก็ตั้งชื่อว่า เป็นเอกลักษณ์
วันนี้เดี๋ยวขอสั่งยำหน่อยแล้วกัน ยำวุ้นเส้น ได้ หนูทานเผ็ดไหม

ใบตองมีคำถามมาถามหน่อย
เจ๊เล็กชอบรายการไหนในไทยรัฐทีวีมากที่สุด
โอ้โหไทยแลนด์จ้า
แฟนไทยรัฐทีวีตัวจริงเสียงจริงแบบนี้มีของที่ระลึกมาแจกเลยจ้า
จากร้านยำรสแซ่บก็ไปต่อกันที่เมนูเอกลักษณ์ประจำจังหวัดชนบุรีเจ้าแรกต้นตำรับ
ที่อยู่คู่ตลาดแห่งนี้มายาวนานกว่าห้าสิบปี
อย่างเจ๊แตนเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวจะเด็ดแค่ไหน
ตามน้องใบตองไปกันเลยครับ

เจ๊แตนเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่า
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขามีเครื่องอะไรบ้างอะคะ
นี่คือใช้เส้นเป็นแป้งก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เหรอคะเส้นก๋วยเตี๋ยว
ใส่ถั่ว ใส่กุ้งแห้ง ใส่ ไข่เจียว กุ้งแห้งไข่ เจียว
อันนี้คือใบอะไรคะ ใบกุ้ยช่ายถั่วงอก ใบกุ้ยช่ายจ้า
นี่ค่ะเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเจ๊แต
เจ้าเก่าลองแล้วนะคะ

คุณผู้ชมแซ่บมาก
เด็ดที่น้ำจิ้มจริงอะเจ๊แตน
เจ๊แตนบอกว่าเจ๊แตนเนี่ยเป็นแฟนรายการตลอดข่าวของเราด้วย
รายการตลอดข่าวออกอากาศวันไหนบ้าง

วันอาทิตย์ วันอาทิตย์กี่โมงนะ

โมงค่ะ
ไปต่อกันอีกหนึ่งร้านเด็ดที่อยู่คู่ตลาดมาอย่างยาวนานเช่นกัน
อย่างร้านแม่ติ๋มข้าวเหนียวมะม่วงข้าวมันส้มตำ
ร้านนี้มีอาหารโบราณหาทานยากมากมาย

ถ้าจะทานต้องมาทานที่นี่เท่านั้น
ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มหาง
ที่จะทำเฉพาะวันออกพรรษา

หน้าตาน่าทานแบบนี้ล่ะครับ

แม่ขายแบบเนี้ยมานานกี่ปีแล้ว ขายมาห้าสิบหกสิบปีแล้วเหรอโอ้เก่าแก่มากข้าวมันส้มตำเนี่ย มันคืออะไรอะคะ ออกจากเรียนป สี่ อะ จ้ะ ลองดูลอง
และข้าวมันส้มตำที่น้องใบตองทานอยู่นี้เป็นเมนูหาทานยากที่ขอบอกเลยว่าต้องลอง
ส่วนประกอบของส้มตำก็จะมีปลาทูย่างหัวหอมแดงมะขามอ่อนมะละกอคลุกเคล้าให้เข้ากัน
และปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลามะนาวส่วนข้าวนั้นจะนำข้าวสารผสมกับข้าวเหนียว
นำไปหุงด้วยน้ำกะทิปรุงรสด้วยน้ำตาลและเกลือ
เป็นอันเสร็จก็จะได้เมนูข้าวมันส้มตำแสนอร่อยแบบนี้ล่ะครับ
โอ้โหอร่อยแม่ไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนเลยแล้วไม่รู้ว่าจะไปหาทานที่ไหนได้ถ้าไม่มาตลาดนี้นะ
และอีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้ก็คือ

สูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยของข้าวเหนียวมะม่วงของแม่ติ๋มก็คือ
ต้องทานคู่กับข้าวเหนียวแฉะสูตรโบราณ
มันต้องปรุงในอ่างตีนช้าง
นำข้าวเหนียวนึ่งใส่ลงไปในอ่าง
ตามด้วยน้ำกะทิที่ปรุงรสแล้ว
จากนั้นตีให้เข้ากันกับน้ำกะทิแบบนี้
เสร็จแล้วนำไปทานคู่กับมะม่วงและถั่วลิสงเลยครับ

ที่นี่นะข้าวเหนียวก็หวานมะม่วงก็หวาน

เห็นว่าเป็นแฟนรายการตลอดข่าวนะคะไม่ต้องถามหน่อยว่า
รายการตลอดข่าวเช้านี้เนี่ยนะ
มีพิธีกรทั้งหมดกี่คนชื่ออะไรบ้าง

ใบตอง นี่ทั้งหมดเป็น

เรียกว่าอร่อยพุงกางกันไปเลยล่ะครับ
กับภารกิจตลอดตะลุยตลาด
ครั้งหน้าเราจะไปมอบความสุขกันที่ไหน
ติดตามได้ในรายการตลอดข่าวทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
เย่ความสนุกส่งตรงถึงบ้านคุณแบบนี้เลยค่ะ

เดี๋ยว ต้องขนาด อยากไปอยากไป

ไม่เหมือนเหมือนเด็กโข่งลุกขึ้นมาลงไปนั่งทำไมคุณชนะ
โอ้โหต้องประท้วงอยากไปบ้างอะ ของดีของเด็ดทั้งนั้นเลย เอาอย่างนี้คราวหน้า ให้คุณชนะไปบ้างดีกว่าไปตลาด
คือไทยรัฐทีวีสัญจรของเราเนี่ยบุกไปตลอดกันทั่วไทยแบบนี้อยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะให้เราไปตลอดที่ไหนยังไงตลาดไหน
ก็ส่งไลน์มาบอกได้เช่นเดียวกันนะคะ
เพราะว่าเราไปเนี่ยเราไม่ไปมือเปล่าแน่นอน
เราไปแล้วเราจะไปพร้อมกับของที่ระลึก
จากรายการของเราไปแจกกันเลยแบบที่เห็นค่ะ
แล้ววันนี้คุณผู้ชมที่ดูรายการตลอดข่าวของเราอยู่นะครับ
ไม่ได้ดูมือเปล่าแน่แน่นอน

เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นไปกดไลค์กดแชร์

เพราะว่าในช่วงท้ายของรายการในวันนี้
เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับคุณผู้ชมนะครับ

บอกเลย วันนี้มีมาแจกแบบ ได้ลุ้นรางวัลกันไป
โอ้โหถ้าใครพลาดวันนี้ไปจะต้องร้องไห้เสียอกเสียใจ
ตีลมทบอกแบบคุณชนะเมื่อสักครู่นี้แน่นอน
เพราะว่าวันนี้แจกหนักแจกจริงคุณผู้ชม
อยากรู้ว่าเป็นอะไรดูกันจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการ

เพราะว่าช่วงหน้ายังมีเรื่องราวสนุกมาฝากอีกมากมาย

เพิ่งผ่านช่วงออกพรรษากันมาใช่ไหมล่ะคุณนี่แหละ
เขาก็จะมีการจัดงานที่เป็นเอกลักษณ์
ของแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านแต่ละจังหวัดขึ้น
แต่ว่างานที่จะพาไปเนี่ยเป็นงานที่เอ๊ะทำไมต้องแต่งชุดแฟนซี
แล้วทำไมต้องมีแต่ควายควายควายเท่านั้น
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าช่วงหน้าว่างานนี้อยู่ที่ไหนกันค่ะ

เป็นงานประเพณีที่ต้องบอกว่าหันศาไม่แพ้กันครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยพานี่มาครับ
ชูชกมาร่วมขบวนด้วย
ยิ่งใหญ่ตระการตาขนาดไหนติดตามในช่วงหน้าครับ